คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงของตลอดข่าวขำ

เพิ่มสีสันให้กับหัวจิตหัวใจ
ในจังหวะของการเต้นเต้นเพื่อสุขภาพ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ย
เขาก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีใช่ไหม
การออกมาโชว์ลีลานั้นก็เป็นการโชว์สุขภาพที่ดีได้เหมือนกัน เ พราะ ฉะนั้นไปดูลีลาของแต่ละคนใน ถูก ต้อง
ช่วงของ ตลอดข่าว ขำ ๆ ตลอดข่าว ขำๆ ตลอดข่าวขำๆวันนี้มีเรื่องราวน่ารักน่ารักของเหล่าคุณพ่อคุณแม่ที่หลายๆคนเห็นแล้วต่างพากันอิจฉากับความสุขภาพดี

แต่ละคนเนี่ยสุขภาพดีขนาดไหน
เช็คได้จากลีลาการแดนซ์เลยครับ

เริ่มกันที่คุณพ่อพ่อลูกอ่อน
ที่อ่อนยาวที่สุดในวันนี้
ที่ขอโชว์ลีลาการชงนมแบบดาวติ๊กต๊อก
ลีลาจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
กำยำเชื่อว่านมที่เขย่าให้ลูกนั้นเนี่ยกลม
ถูกใจลูกแน่นอนครับ ต่อกันที่คุณแม่วัยเก่า
ที่เราเห็นเป็นต้องอ้าปากค้างแน่นอน
เพราะอะไรไปชมกันครับ
ปาชปาชปาชปาช

ดีเจ Nando. Que aquí estamos locos todos. Que aquí estamos locos todos. Que aquí estamos locos todos. O galo faz um e a bunda dela bate, bate, bate, bate, bate, bate, bate, bate. E o grave faz um. ดีสระเต็ดเด็ดสระตีจริงๆ
สำหรับลีลาสุดเพอร์เฟคที่ได้เห็นไป
และคุณแม่ไม่ได้มาแค่บทเพลงเดียวนะครับ

ไม่รอให้เส้นยึดแบบนี้เลยล่ะครับ
Faz tum e a bunda dela bate, bate, bate. โอ้ย
พลิ้วไหวดังสายน้ำสาวเห็นเนี่ยเป็นต้องอายแน่นอน
ปิดท้ายกันด้วยฝั่งของคุณพ่อวัยเก่าอีกหนึ่งท่านที่จะทำให้คุณลืมภาพสวัสดีวันจันทร์ไปได้เลยล่ะครับ
ลีลาจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันครับ
ยังไงกันบ้างล่ะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขจริง

ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะครับ

เบ้ง

เอ้าก็เพลงเกาหลีไม่ใช่เหรอเบ้งเบ้งเบ้งเบ้งเบ้งเบ้งเบ้งเบ้งเบ้งเบ้ง
ภาษาอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่เกาหลี

เข้าจังหวะที่ทำให้เราสามารถได้ออกกำลังกายคือ
ช่วงนี้โควิดหลายคนอยู่บ้านคนเดียวก็อาจจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ก็คือการเต้น
ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีนะมันเหมือนกันได้ออกกำลังกายด้วยนะคะคุณผู้ชม